ยายแท้ที่เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะจนเสียชีวิตนะครับ

เสียงกระซิบอะไรสักอย่างไหม อ่านี่ฮะ
สุดท้ายวันนี้เริ่มได้สติแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไปดูหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง
ผมรักยายครับ ในจิตสำนึกไม่มีความโกรธนะครับ อันนี้ผมพูดความจริงครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าผมต้องฆ่าแกทำไมครับ มันก็มีเหตุดิ นั่นแหละครับ ผมก็เลยตอบไม่ได้ว่าทำไมมันมันต้องเป็นเหตุแบบนี้

ในจิตสำนึกผมรักยาย
แต่ผมตอบไม่ได้ว่าผมฆ่ายายทำไม
เพราะบางเรื่องก็จำได้บางเรื่องก็จำไม่ได้

คือเมื่อบ่ายสองวันที่สิบสามมิถุนายนวันเกิดเหตุ

ผมผมดูดกัญชาเสพกัญชาแล้วหลับไปเลย

ผ่านมาวันนึงตำรวจเอาตัวมาสอบอีกรอบนึง
อันนี้บอกจำได้แต่จำได้ไม่หมด

นำตัวนายสิริมวงศุล

เอามาสอบปากคำนะฮะนี่

เสพกัญชาแล้วก็ยาบ้าเสพเป็นนิจสิน
นี่เอามาสอบปากคำอีกรอบนะครับ
ก่อเหตุเอาไว้สิบสามมิถุนายนนะครับแล็กเกอร์เนี่ย
คลั่งนะฮะเอามีดไปแทงแล้วก็ปาดคอยายแท้
เลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่แบบแบบเบาะเลยนะฮะก็คือคุณยายหมุด
ก่อเหตุในบ้านพักนะฮะที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
พอคุมตัวได้นี่เห็นไหมฮะญาติพี่น้องตอนนั้นหลังจากมาเห็นศพยายหมุดก็ร้องไห้กัน
แล้วก็ไปคุมตัวแล็กเกอร์แล็กเกอร์ก็ไม่รู้เรื่อง
บอกผมไม่รู้เรื่องผมเสพกัญชาผมหลับไปนี่
มันเกิดอะไรขึ้นผมยังไม่รู้เลยนี่ พูดจาวกวกวนนะฮะ
มาคุมตัวอีกทีเนี่ยคุมตัวไปเนี่ยแล้วนำมาสอบอีกทีวันนี้เนี่ยนะฮะ
เริ่มมีสติพอรู้ว่ายายตายบอกก็พอจำได้เป็นบางช่วง
นี่อันนั้นนี่วันเกิดเหตุนะเห็นไหม โอ้โหดูสิ
วันนี้สารภาพทั้งน้ำตานะครับ บอกวันเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้เสพยาบ้า
กัญชาแล้วหลับไป ไม่รู้ตัวเลยรู้ตัวอีกทีก็คือ
โดนชาวบ้านเนี่ยมัดตัวไปแล้วมัดตัวไว้แล้ว
บอกว่าสติกลับมาอีกทีนึงคืออยู่สภาพนี้แล้วเหรอคะ
แล็กเกอร์บอกว่าเขารักยายมาก ยายหมุดเนี่ยเลี้ยงเขามาตั้งแต่แบบเบาะ
เพราะพ่อแม่เขาแยกทางกันแต่มาช่วงหลังเนี่ยเขาบอกเขาเครียด
เพราะเมียเนี่ยขอเลิกขอแยกทาง พอเมียขอแยกทาง
และเกอร์บอกผมก็เลยไปเสพยาบ้าแล้วก็เสพกัญชาด้วย
จนคุมสติไม่ได้ วันก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาไม่ได้ขังยายไว้ในบ้านนะ แต่ยายกลัวที่ต้องอยู่กับเขาเพียงลำพัง
ยายก็เลยไปปิดประตูขังตัวเองอยู่ในบ้านแทน
บอกเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาลงมือฆ่ายายแบบไหนยังไง
จากนี้ไปขอชดใช้กรรมในสิ่งที่ก่อขึ้น
นี่คำสารภาพล่าสุดที่พอจะสอบปากคำได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ญาติรับศพคุณยายหมุด มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
จะสวดพระอภิษฐรรมหนึ่งคืน แล้วก็ชาปนกิจนะฮะ
ซึ่งคุณวิมลวันลงพื้นที่ไปเนี่ยได้คุยกับเพื่อนบ้านที่
แค่สิบเมตรนะครับ ก็คือ นี่ฮะ คุณป้าคำเบานะครับ
แกบอกว่าวันเกิดเหตุญาติญาติเนี่ยพายายหมุดมาฝากที่บ้านป้า
เดี๋ยวญาติเขาจะออกไปทำงานกัน พร้อมกำชับว่าอย่าให้ยายหมุด
แกไปอยู่บ้านอย่าอยู่กับแล็กเกอร์หลานชายตามลำพังเด็ดขาดนะ
เพราะเขารู้กันหมดชอบคลั่งชอบหลอนเสพยาบ้าเสพกัญชา

ช่วงบ่ายวันนั้นเนี่ยนะเห็นแล็กเกอร์ลักษณะตาลอยท่าทางแปลก
เดินมาตามยายหมุดที่บ้านป้าคำเบา

แต่แล็กเกอร์บอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องมากลัวผมไม่ทำอะไรยายหรอก
ผมรักยายผมจะตาย

นี่อยู่คนละครอบครัวนะนี่เรื่องในครอบครัวของเขา

จากนั้นแล็กเกอร์ก็ก้มกราบยายหมุดสองครั้ง
นี่ฮะ เหมือนกับจะให้ยายเนี่ยเชื่อใจหรือยังไง
ว่าหลานเนี่ยรักยายมาก
ก้มกราบยายสองครั้งแล้วก็จูงมือยายหมุดเดินกลับไปบ้าน
ผ่านไปสิบนาทีครับ
ป้าคำเบาบอกได้ยินเสียงยายหมุดร้องนะฮะ
เห็นหลานชายก็คือในแล็กเกอร์อะ
แล็กเกอร์บอกผมไม่รู้ตัวเลยผมทำอะไรใช่ไหม

ประคำเบาบอกมองไปเนี่ยคือแล็กเกอร์เนี่ย
เงื้อมีดเนี่ยแทงยายหมุดใหญ่เลยนะฮะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วย
มันกราบยายแล้วมันเลยบอกยายมาบ้าน

กราบสองเทียอยู่ก็ไม่ไงละบานนี้
เอามึงสิจูงแม่ยายไปหยังแรก

บ้านนี้มันก็เลยจูงไม่ใหญ่
แม่ยายเลยว่ากูบ่กูบ่ไปโอ้กูบ่ไปดอกแรก
ผู้ชมครับมีกล้องวงจรปิดที่

เยื้องกับบ้านของคุณยายหมุดนะฮะสิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสิบสามมิถุนายน
นี่เห็นไหมฮะชาวบ้าน ได้ยินเสียงร้องของยายหมุดนะฮะ ค่ะ ยายหมุดแกอายุเจ็ดสิบเก้าอะ เนี่ย
เกอร์หลานชายแทงนะฮะ แกร้องเสียงดังลั่นซอยอะ ดังมากนะ ก็ดูว่าบ้านแถวนี้ได้ยินหมดนะฮะ
วิ่งกรูกันไปดู แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้นะครับ
เพราะตอนนั้นแล็กเกอร์เนี่ยกำลังแบบคลั่งอย่างหนัก
ก็เลยได้จะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้รีบมาที่ที่เกิดเหตุ
นี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะฮะหลังจากนั้นครับ
นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีรถกู้ภัยเปิดไซเรนขับเข้ามาในซอย

แต่คุณยายเสียชีวิตแล้ว
แล้วนายแล็กเกอร์ก็อย่างที่เห็น นอนแบบไม่ได้สติสตังค์
อยู่กับพื้นบ้าน ชาวบ้านก็ไปช่วยกันจับช่วยกันมัดตัวไว้
เห็นไหมฮะ ลูกสาวของคุณยายหมุด
ซึ่งก็คือแม่ของนายแล็กเกอร์ผู้ต้องหา
บอกกับคุณวิมลวันทีมข่าวของเรา
บอกว่าแล็กเกอร์ลูกชายเนี่ย เป็นลูกคนเล็กนะฮะ
กัญชาตั้งแต่อายุสิบสี่ปีนะ

ตอนนี้ยี่สิบแปดแล็กเกอร์เนี่ยติดกัญชาตั้งแต่อายุสิบสี่

ถูกต้อง แล้วแม่แม่ของแล็กเกอร์เนี่ยที่คุยกับเราเนี่ย
แกมีลูกอีกคนนึงเนี่ยผูกคอตายไป
เพราะเสพกัญชาแล้วหลอนเมื่อหลายปีก่อน
คือตอนที่นี่ฮะน้องน้องของแล็กเกอร์อีกคนนึงเนี่ย

เกอร์ก็เหมือนกับก็ดีขึ้นมานิดหน่อย
เหมือนกับน้องเราก็เสพกัญชาจนตายไว้เราก็ต้องเลิกแล้ว
เราต้องดีขึ้นมา แม่บอกดีขึ้นมานิดหน่อย
พอเขามาปลดล็อกกัญชากัญชาเสรีเนี่ย
แล็กเกอร์กลับมาเสพกัญชาอีก
ถึงขั้นแบบพกบ้องกัญชาเนี่ย
ไปไหนมาไหนเนี่ยพกบ้องติดตัวตลอดเอาไปสูบทุกที่
แถมยังเสพยาบ้าร่วมด้วย
คลั่งจนแบบหลอนจนเลอะเลือนหมดไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้

เชื่อไหมวิมลวัน
แม่เคยคิดนะ อยากจะแทงลูกชายให้ พิการไปเลย เอาไม่ถึง ว่า อุ๊ย
ตายนะ เอาแค่พิการ ให้แบบไปทำร้ายใครไม่ได้ แต่ก็ทำไม่
ลง สุดท้ายกลายเป็นว่าลูกชายเนี่ยมาฆ่ายาย มาฆ่าแม่ของ
เธอเอง เธอบอกว่าตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนสามวันก่อนเกิดเหตุ
แกว่งมาอยู่ในบ้าน เธอกับสามี ถึงขั้นต้องพากันออกไปเช่า
ห้องอยู่ที่อื่นนะอยู่บ้านไม่ได้ ถามว่าเอาแล้วทำไมไม่พายายหมุดไปด้วยอะ เธอบอกชวนแล้ว อืม
แต่แม่ไม่ไป ถามทำไมแม่ไม่ไป แม่บอกแม่ห่วงหลานก็คือ
เกอร์ค่ะไม่มีใครอยู่บ้านเดี๋ยวไม่มีใครทำกับข้าวให้มันกิน
โถ แล้วสุดท้ายเนี่ยฮะเป็นยังไงอะ เธอบอกอยากให้ลูกชายติดคุกตลอดชีวิต
ไม่ต้องออกมาเลยนะครับ ตายในคุกได้ก็ดีอันนี้แม่เธอแม่พูดเลยนะ
ก็ตอนที่แม่ไปถึงจุดเกิดเหตุแม่ทั้งเครื่องรองเท้าใส่เครื่องนาฬิกา
ใส่ชี้หน้าด่าแบบสัตว์เสียเทเสียเลยอะ เนี่ย ชี้หน้าด่าลูกตัวเองเลยอะ นี่เห็นไหมล่ะ
วันที่จับได้ใช่ไหม ใช่ค่ะเมื่อวานอะ ลูกก็ลูกเถอะแม่แบบ โกรธมาก
แม่วันนี้บอกตายในคุกได้เลยก็ดีอย่าออกมาเลย ส่วนบ้านเนี่ย แม่บอกเดี๋ยวรื้อทิ้งหมดเลย
ขายด้วยจะขายเลย แล้วเดี๋ยวไปอยู่ที่อื่นแล้วไปอยู่บ้านสามีที่ที่จังหวัดอื่นดีกว่าทำใจอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ ค่ะ ให้กระเบื้อง
แต่ละคำนี่เจ็บทั้งนั้นส่วนใหญ่เวลาแบบลูกตายอะไรเงี้ยจะได้ยินพ่อแม่มักจะพูดว่าเกิดชาติหน้าชาติไหนก็ขอให้ได้เกิดมาเป็น
พ่อเป็นลูกเป็นแม่เป็นลูกกันอีกนะ
นี่แม่บอกจะชาติหน้าชาติไหนชาติใด

คือให้มันเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะ

ถ้าเกิดลูกหลานเราคนในบ้านเราคลั่งยาขนาดนี้เนี่ย
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาเอาตัวไปแล้วล่ะ

ชาวบ้านบอก จับไปให้วันสองวันก็ปล่อยกลับมาอีกแล้ว
หรือบางทีเขาบอกมันยังไม่หลอน

ยังไม่ได้ทำอะไรอันตรายอะไรใครก็จับไม่ได้อีก
พี่อุ๋ยถ้ามีโอกาสได้แบบคุยเปิดปากกับตำรวจหรืออะไรอย่างนี้

บางทีเวลาที่บอกว่ามันยังไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
เลยยังทำอะไรไม่ได้เนี่ยความหมายมันคืออะไร
ผมเคยถามตำรวจนะ ตำรวจบอกว่า คือในมุมนึงเนี่ย
ตำรวจไปควบคุมตัวได้ แต่อำนาจในการส่งไปบำบัดเนี่ย ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่ตำรวจอ่ามันมันจะต้องมีญาติมีผู้ปกครอง
ในการที่จะอนุญาตให้เขาไปบำบัด
เอาละถ้าอย่างนี้ถ้าญาติบอกช่วยเอาแล็กเกอร์ไปหน่อยเถอะ

อยู่บ้านเนี่ยมันฆ่าคนในบ้านตายแน่
ตำรวจก็ต้องติดต่อสถานบำบัด แล้วก็พาไปบำบัด
ซึ่งมันก็จะพ้นจากตำรวจไปแล้ว
บำบัดกี่วันสามวันห้าวันเจ็ดวัน
โดยงานที่บำบัดเขาก็ต้องประเมิน

มันก็วนอย่างเนี้ย ก็หลูบเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหมต้องบอกใครดีอะ

รัฐบาลรักษาการตอนนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันไหมคะ
ใครก็ได้แล้วกันต้องทำงานอยู่อะใช่ไหม หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำยังไงดีให้มันมีผลเป็นรูปธรรม
เพราะถ้าไปสถานบำบัดเนี่ยมันก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งนะ
ก็คือว่าสถานบำบัดมันก็ไม่เพียงพอนะในการรองรับ
เห็นไหมเคยมีข่าวสถานบำบัดเอกชนใช่ไหม

งบต่อจากหน่วยงานอะ ก็ต้องปล่อยออกมาก่อนด้วย
แล้วมันก็เคยมีข่าวไปเจอสถานบำบัดเอกชน
ก็ไปอยู่กันแบบโอ้โหถูกทรมานอยู่แบบ
สุขอนามัยสุขลักษณะไม่ดี
คือมันวนไปหมดปัญหาในสังคมเรื่องของยาเสพติด
อืมมันมีรอยสะดุดเยอะไปหมดเลยอะ
อันนี้ฝากเอาไว้นะ ท่านผู้ชมครับมีหลานของคุณยายหมุดนะครับ ค่ะ
บอกว่าทุกคนในครอบครัวไม่มีใครให้อภัยแล็กเกอร์แน่นอน

ความจริงญาติญาติก็พยายามเตือนยายหมุด
ว่าอย่าอยู่กับแล็กเกอร์แต่ยายหมุดแกไม่ฟัง

คือจริงแล้วอะยายหมุดเปรียบเสมือนแม่ของแล็กเกอร์เลยนะ
ก็ทุกคนหนีอะขนาดพ่อกับแม่แล็กเกอร์ยังหนีไปเช่าบ้านอยู่ที่อื่น

แต่ยายแกบอกเดี๋ยวไม่มีใครหุงข้าวให้มันกิน
น้องสาวของคุณยายหมุดบอกว่าเคยถูกแล็กเกอร์เนี่ยขู่ฆ่ามาหลายรอบนะฮะ
เคยเตือนพี่สาวเหมือนกันก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ น้องสาวคุณยายหมุดบอกฝัน
ฝันเห็นบ้านเลขที่ หลังเกิดเหตุนี่แหละบ้านของพี่สาวเนี่ย
แล้วก็มีคนถูกฆ่าปาดคอในบ้าน มีโยมทูตจะมาเอาไป
สุดท้ายเธอไม่ยอมไปด้วยบอกเดี๋ยวขอลายาดก่อน
กลายเป็นว่ารุ่งขึ้นคนที่เสียชีวิตคือพี่สาวเธอ
ชาวบ้านก็เลยวอนตำรวจนะฮะนอกจากนายแล็กเกอร์แล้ว
เขาบอกมันยังมีอีกหลายคน ลักษณะแบบเสพยาบ้าเสพกัญชาหลอนคุ้มคลั่ง
เดินตาของขวางวนไปเวียนมาเนี่ยจะทำยังไงกันดี
ไม่มีให้มีเหตุซ้ำรอยอีก ถ้ากัญชายังจัดการไม่ได้
มันจะเสพจะไปห้ามอะไรมันล่ะใช่ไหม ถ้ามันเสพในบ้านอะ อืม
ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนเรื่องสิ่งแวดล้อมแจ้งจับไม่ได้
ชาวบ้านบอกจัดการยาบ้าให้ก่อนได้ไหม เอออ่านั่นสิเพราะนี่ยาบ้าบวกกัญชาเลยเนอะ
ยาบ้ามันเยอะเหลือเกิน ยังไม่ได้หายไปนะยาบ้าเนี่ยตอนนี้ถูกด้วยอืม
ถูกอีกเหรอคะ แล้วแล้วก็เห็นไหมเหมือนแล็กเกอร์อะ
กัญชาแล้วไปบวกยาบ้าซึ่งมันมีหลายข่าวหลายเหตุการณ์นะช่วงนี้
ค่ะ แล้วดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ